ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าอีกคดีหนึ่งนะครับ
คดีที่เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่จังหวัดกระบี่
ได้นำตัวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งนะครับไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
เพราะว่าน้องถูกพ่อเลี้ยงนะครับข่มขืนหลายครั้งค่ะ
คือข่มขืนจนเด็กเนี่ยตั้งตั้งท้องอะณปัจจุบันนี้ตั้งท้องแปดเดือนแล้วนะฮะ
อยู่กินกับแม่ของเด็กมาสี่ปีนะครับพอเป็นเรื่องถูกแจ้งความขึ้นมาก็หลบหนีไป
แล้ววันนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับนี่ครับนายคนนี้ฮะ
ชื่อว่านายสมศักดิ์หูแก้วอายุสี่สิบห้าปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกระบี่นะครับ
ถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนนะครับตำรวจสพเกาะพงันจังหวัดสุราธานีจับได้
หลังจากหลบหนีไปอยู่ที่อ่าวท้องนายปานหนีไปทำงานรับจ้างขับเรือนำเที่ยวอยู่ที่นั่น
แต่ว่านายสมศักดิ์เขาปฏิเสธนะฮะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ข่มขืนเด็ก
แล้วเขาก็แค่มาทำงานนะฮะแล้วเด็กเองก็มีแฟนอยู่แล้วนี่
เขาอ้างแบบนี้นะครับนายสมศักดิ์บอกว่าถูกกลั่นแกล้ง
ไม่ได้ข่มขืนลูกเลี้ยงเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีแล้วก็บอกว่าอยู่กินกับแม่ของเด็กที่อายุสามสิบมานานสี่ปี
โดยตัวเขายึดอาชีพกรีดยางแต่พอถึงฤดูท่องเที่ยวเนี่ย
เป็นฤดูท่องเที่ยวทางฝั่งอ่าวไทยเขาจะไปขับเรือหางยาวนำเที่ยว
เพื่อส่งเงินมาให้กับแม่ของเด็ก เขาไม่ได้หนีแต่เขาไปขับเรือนำเที่ยวเพื่อทำมาหากินตามปกติ
แล้วก็บอกว่าเด็กเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะอ้างพยายามจะบอกว่าที่เด็กท้อง
เพราะเกี่ยวข้องกับแฟนอะไรหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเด็กเนี่ยเขายืนยันว่าเขาถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนจริง
หลายครั้งด้วย วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ไปหาเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งตอนนี้น้องตั้งท้องอยู่แปดเดือนนะฮะบ้านอยู่ที่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกะบี่นะครับ
น้องก็ยืนยันนะครับน้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ถูกพ่อเลี้ยงข่มขืน
เริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมปีหกหนึ่งตอนนั้นน้องทำกับข้าวอยู่ในครัว
พ่อเลี้ยงก็เข้ามาหาพูดจาข่มขู่แล้วก็ลากตัวไปที่ห้องน้ำ
ลงมือข่มขืนอันนี้เป็นครั้งแรก หลังจากนั้นพ่อเลี้ยงจะอาศัยช่วงเวลาที่แม่ไปกรีดยางช่วงเที่ยงคืน
ค่ะอ่ากรีดยางเขาต้องไปช่วงดึกดึก
เพราะว่าน้ำน้ำยางมันออกดีแม่ไปกรีดยางช่วงเที่ยงคืนเนี่ย
พ่อเลี้ยงจะเข้ามาที่ห้องนอนเพราะว่าในบ้านห้องนอนไม่มีประตู
มาที่ห้องนอนของตัวน้องแล้วก็จะข่มขืน ข่มขืนมาตั้งแต่ช่วงตุลาหกหนึ่ง
ต่อเนื่องมาถึงมกราคมหกสอง สามสี่เดือนช่วงนั้นน้องเรียนหนังสืออยู่ชั้นมสาม
นะแล้วสวนยางพาราที่แม่ไปกรีดยางเนี่ยต้องออกห่างจากบ้านไปนู่นนะฮะ
หนึ่งกิโลเมตร อาจจะดูเหมือนใกล้แต่หนึ่งกิโลช่วงกลางคืนแล้วเป็นพื้นที่สวนยางพาราเนี่ย อืม
อันนี้ไกลนะครับสาเหตุที่ไม่ยอมเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง
เพราะทุกครั้งพ่อเลี้ยงจะขู่ทำร้ายร่างกายบอกว่าจะฆ่าถ้าไปบอกใคร
จนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นคาดว่าน้องจะตั้งท้องได้หนึ่งถึงสองเดือนแล้ว
ค่ะแต่น้องยังไม่รู้ตัวเพราะถูกข่มขืนตั้งแต่ตุลาหกหนึ่ง
น้องบอกว่ามีอาการผิดปกตินะพ่อเลี้ยงก็เลยไปซื้อที่ตรวจคันมาให้ตรวจ
พบว่าตั้งคัน แต่ก็ยังไม่กล้าบอกใคร
จนกระทั่งมิถุนายนท้องเริ่มโตมากขึ้นแม่กับญาติญาติก็เลยมาถาม
ถึงยอมเล่าให้ฟังว่าถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนแล้วแม่ก็ไปถามพ่อเลี้ยง
แต่พ่อเลี้ยงไม่ยอมรับ แล้วก็หนีหายออกไปจากบ้านเลยนะครับ
ส่วนแม่ของเด็กบอกว่า เดี๋ยวจะรอผลการตรวจดีเอนเอนะครับ
ผลออกมาเมื่อไหร่จะดำเนินคดีกับสามีให้ถึงที่สุด
ตอนนี้ที่กังวลก็คือเรื่องการเรียนของลูกสาวนะฮะ
เพราะว่าพอเด็กท้องมาแปดเดือนแบบนี้เนี่ย
เท่ากับว่าสามีของเธอ ตัดอนาคตลูกสาวของเธอนะ
เกรงว่าหลังจากคลอดลูกแล้ว ตัวลูกสาวจะไม่กล้ากลับไปเรียนหนังสืออีก
ตัวลูกเราอนาคตมันยังเรียนเลย ซึ่งมาตัดอนาคตลูกเราแบบนี้ไม่ได้หรอก
เรารู้ทีแรกช็อกเลยใช่ไหม ช็อกเลยคือไม่คิดไงว่าเออมันอยู่มันอยู่ต่อหน้าเรามันปกติมากนะ
มันไม่มีผิดปกติอะไรเลยแต่ไม่คิดว่ารับร่างเรามันที่ทำกับเราได้แบบนั้น
คิดว่าเออมันคงจะไว้ใจได้นะมันอยู่กับเรามานานแล้ว
แต่ไม่คิดไม่คิดว่ามันไว้ใจไม่ได้ไงมันว่ามันไม่ได้ทำอย่างเดียวนี่
ซึ่งเราว่าถ้าไม่ได้ทำจริงก็ไปกับเราแล้วไปพิสูจน์กัน
ว่าไปพิสูจน์กันไหมแล้วว่าเออไม่ได้ทำตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์จริงใช่ไหม
ซึ่งเราก็ว่าถ้าว่าเก่งจริงก็ไปเราไปยอมเราก็ยอมพร้อมที่จะไปโรงพักไปพิสูจน์กัน
บอกว่าตอนแรกได้ฟังจากหลานสาวก็ตกใจมากไม่คิดว่าคนที่เป็นพ่อเลี้ยงจะทำกับหลานสาวได้ขนาดนี้
ยืนยันว่าหลานสาวไม่มีแฟนนะฮะหลังเลิกเรียนกลับบ้านปกติมาช่วยเลี้ยงน้อง
เพราะว่ายังมีน้องน้องอีกสี่คนนะครับจึงไม่เชื่อว่าหลานสาวจะไปมีอะไรแล้วตั้งท้องกับคนอื่น
ตามที่พ่อเลี้ยงบอกเชื่อว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนก่อเหตุอย่างแน่นอน
ที่แรกก็ไม่อยากจะเชื่อนะแต่เด็กเขายืนยันนะคะว่าเป็นพ่อเลี้ยงจริงๆ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเด็กเขาก็ไม่ได้มีแฟนแล้วก็ไม่มีแฟนไม่ได้ไปไหนด้วย
เลี้ยงน้องอยู่บ้านด้วยเป็นเด็กดีด้วยค่ะ คงไม่มีแบบว่าไปมีอะไรกับคนอื่นแน่นอนค่ะ
ที่พ่อเลี้ยงเขาอ้างว่าน้องเขามีแฟนเนี่ยเราไม่เชื่อใช่ไหม?
ไม่เชื่อค่ะเพราะไม่เคยเห็นหน้าแฟนไม่เคยเห็นน้องเขาคุยโทรศัพท์ค่ะ
ตำรวจที่สุราชที่ควบคุมตัวได้นะครับนายคนนี้นะฮะก็ส่งตัวมาให้ตำรวจที่กระบี่แล้วนะครับ
สพเมืองกระบี่คุมตัวนายสมศักดิ์ไปฝากขังเรียบร้อยแล้วระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีต่อ
ส่วนตัวของน้องเนี่ยอีกเดือนหนึ่งก็จะคลอดแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกระบี่ก็ได้ไป รับไปดูแลให้ละ
เพราะว่าตัวแม่เองเขาก็ต้องดูแลลูกอีกสี่คน ทีนี้ลูกสาวคนนี้ที่ตั้งท้องใกล้คลอด ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยดูแลให้ก่อนกันแล้วกัน